ทางด้านของพบสอรนะครับก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวในปัจจุบัน
หรือว่าอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายนโรงศักดิ์โอสธนากร
ก็ปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เช่นเดียวกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้เข้ารับพระราชทานพระราชหัสทะเลขาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจให้นะครับ
โดยนายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวในฐานะผู้บัญชาการ
อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำในการปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายทั้ง สิบสาม ชีวิตจนสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ
ได้เข้ารับพระราชทานพระราชหัสทะเลขาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ซึ่งตามสำเนาพระราชหัสทะเลขา
มีความนะครับว่าได้ติดตามการปฏิบัติงานแล้วน่าชื่นชมที่ได้เห็นข้าราชการผู้ใหญ่
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอดทนและมุ่งมั่นในภารกิจเฉพาะหน้าที่ยากและท้าทาย
แสดงถึงความมีสติปัญญาและมีการตัดสินใจที่ดีและวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง
และเป็นศูนย์กลางแห่งการประสานการปฏิบัติจนภารกิจลุล่วงด้วยดี
และได้ทราบว่าเป็นข้าราชการที่มีคุณภาพกล้าต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
และในเวลาเดียวกันก็มุ่งมั่นที่สร้างความดีและความถูกต้องให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติ
ขอชมเชยและให้กำลังใจขอให้รักษาความดีไว้
และขอให้มีความสุขความเจริญสร้างความปราบปลื้มปิติ
แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวนายนโรงศักดิ์และครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ